มาที่เรื่องฮากันบ้างดีกว่าเติมสีสันนิดนึง
พี่เป๊กกี้ศรีธัญญาเป็นพิธีกรสุดฮานะคะ
ล่าสุดเนี่ยเป็นนักแสดงนานทีจะมาเล่นละครคุณผู้ชมค่ะ
เล่นเรื่องล่าสุดนี่คืออะไรนะสาวน้อยไออ้อยควัน
ปีนานมากคุณผู้ชมค่ะ
ล่าสุดผ่านมาเจ็ดปีพี่เป๊กกี้ยอมใจอ่อนอีกแล้วจ้า
กลับมาเล่นหนังอีกครั้งค่ะอีสานซอมบี้
เป็นหนังผีแบบตลกไปเลยค่ะ
พี่เป๊กกี้รับบทเป็นไฮโซสาวท่านหนึ่ง
ได้อยู่ได้อยู่แต่ว่าบ้าผู้ชายซะเหลือเกิน
ตามพระเอกพีชพัชระเนี่ยไปทุกที่เลยคุณผู้ชม
เรื่องนี้พี่เป๊กกี้เนี่ยบอกโอ้โหฉันบอกเลยเรื่องนี้คลื้นเครงสุดก็ได้เล่นกับเพื่อนซี
พี่บอยพิษนุพงศ์อย่างนี้นะพี่บอยพิษนุขออภัย
ดีเจต้นหอมอย่างนี้โดยคาดว่าน่าจะได้เริ่มถ่ายทำนะคะเดือนกันยายนปีนี้ค่ะ
แล้วก็ลงโรงฉายปีหน้าถามว่าพี่เป๊กกี้เล่นหนังผีเนี่ยกลัวผีหรือเปล่า

เจ้าตัวบอกว่าอุ๊ยกลัวมากเลยค่ะเลยต้องมีหวานใจ
อย่างตะหนวดพิธากูลไปด้วยทุกที่เลยอะ

พักใหญ่แล้วค่ะหลายปีมาก
อยู่งานแสดงมาสักพักนึงแล้วแต่ว่าไม่ได้รับงานเลย
ค่ายนี้เขาก็ทำหนังค่อนข้างออกมาแบบว่าเลิศ

ก็เป็นนักแสดงที่เราอยากทำงานด้วยทั้งนั้นเลย

แล้วก็มีนักแสดงที่เราไม่อยากทำงานด้วยก็มี
คุณต้นหอมคุณบอยอย่างนี้เราก็เออ

ตอบอะไรฮาหมดเลยอะพี่เป๊ก กี้อะ ค่ะ แต่ว่า confirm ว่าพี่
พี่เป๊กกี้เนี่ยหน้าใสนะหน้าสดก็สวยนะ
เพราะดูจากในคลิปไอจีแกก็ออกกำลังกายอะ
หน้าสดสุขภาพผิวดีมาก